เป็นเรื่องของอดีตผู้ใหญ่บ้านเมาแล้วกร่างค่ะ
ก็อ้างว่าใหญ่สุดในตำบลไม่กลัวใคร
แต่ว่าไปทำร้ายคนอื่นค่ะ
คลิปนี้เมื่อวันที่สิบกรกฎานะคะ
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ป่าติ้วแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่

หมัดเดียวลงไปกองกับพื้นเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีความพยายามจะเข้าไปทำร้ายเขาซ้ำอีกนะคะ

ไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะเป็นภาพจากมือถือ
คือถ่ายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้ว

หลังจากที่ไปชกเขาแล้วเนี่ย
ก็ตะโกนโวยวายบอกว่า
ใหญ่ที่สุดในตำบลเหมืองแก้วไม่กลัวใครด้วย
เนี่ยค่ะทำร้านติดแม่น้ำแม่ปิงมาก่อนใคร
แล้วท้าทายคู่กรณีให้ไปพาพ่อมาเจอกัน
นี่ค่ะคือแล้วคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยคนที่เขาถูกต่อยเขาก็เอาไปโพสต์นะคะแต่คนที่ไปต่อยก็ไปโพสต์ข่มขู่ทำนองว่าใครเอาคลิปไปโพสต์ระวังเจอพรบคอมผู้เสียหายเขาก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้ง

นายกิตติอยู่สบายผู้บาดเจ็บเนี่ยเขามีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
บอกว่าวันนั้นเขาก็ไปดื่มกับเพื่อนแล้วอยู่เนี่ยค่ะผู้ก่อเหตุก็เข้ามาทำร้าย
เขาไม่ได้ไปมองหน้าหาเรื่องอะไรเลยแต่ว่ายอมรับว่าเคยรู้จักกันมาก่อน
ไปแจ้งความไว้แล้วหลังจากนี้จะให้เป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะ
สำหรับผู้ก่อเหตุนายธวัฒน์อินตะยอมรับว่าทำจริงเป็นความแค้นเมื่อยี่สิบปีก่อน
แล้วพอเมาได้ที่มาเจอหน้ากันอีกครั้งหนึ่งก็คำเมนต์นะก็เลยไปต่อยครั้งหนึ่ง
ส่วนที่เอะอะโวยวายที่บอกว่าใหญ่โตครับตำบลเรื่องนี้ไม่แก้ตัว
เพราะว่าอันนั้นทำไปเนื่องจากเมาค่ะ
มันเคยมองหน้ากันมาหลายครั้งแล้วครับก็ด้วยความมึนเมาเนอะ
หรือว่า ดื่มดื่มสุรานักทั้งคู่เนาะก็เลย มันบันดาลโทษะผมก็เลยต่อยเขาไปหนึ่งทีครับ
ผมมาแก้ตัวครับเพราะว่ามันเป็นความเมาเนาะครับ
อาการอาการมืนเมาคนอาจจะพูดจะเลอะเลือนหรือว่าพูดจาไม่สุภาพไปพ่อง